จากกรณีการโฆษณากระทะหนึ่งใบนะคะ ตอนนี้ก็ลุกลามใหญ่โตกันจริง ๆ
เขาบอกว่ามูลค่าความเสียหายตอนนี้นี่ สามพัน ล้านบาทนะคะ
แล้วก็สร้างความเสียหายเยอะ ตอนนี้กำลังชักชวนผู้เสียหายรายอื่นๆ มาร่วมฟ้องร้องเพิ่มเติมนะคะ
ฐานหลอกลวงประชาชนและโฆษณาเกินจริง โดยล่าสุดมีผู้เสียหายจำนวน หนึ่งร้อยเก้า คนรวมตัวฟ้องแบบกลุ่มเพื่อเรียกร้องเงินค่ากระทะคืนแล้วค่ะ
ติดใจตรงที่ว่าเหมือนตัวเองโดนหลอกในเรื่องของของชั้นของกระทะอะค่ะ ชั้นของกระทะที่เข้าใจว่าเออมีแปดชั้น
มันก็น่าจะต่างจากกระทะเทปล่อนในตลาดทั่วไปที่เราซื้อ
แต่เพื่อสุขภาพมีแปดชั้นก็โอเค
ซึ่งประธานมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคก็ยืนยันนะคะว่า
ทั้งเรื่องชั้นเคลือบกระทะความลื่นไหลของผิววัสดุ
ดังนั้นก็เลยต้องเข้ามาประสานงานระหว่างผู้เสียหายแล้วก็ศาล
เพื่อยกระดับมาตรฐานการโฆษณาไทย ป้องกันไม่ให้เกิดกรณีแบบนี้ขึ้นอีก มูลนิธิได้มีโอกาสไปตรวจสอบตัวเลขที่ นำเข้ากระทะนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีการจำหน่ายได้ตามนี้จริงเนี่ยตัวเลขนำเข้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสามหมื่นใบนะฮะในหนึ่งล้านสามหมื่นใบ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าจำหน่ายได้หมดเนี่ยความเสียหายก็ไม่น้อยกว่า
ไม่ใช่เรื่องเล็กแน่นอน ขณะนี้เราก็เห็นปัญหา ว่าโฆษณาเนี่ยมันก็เป็นปัญหาสำหรับผู้บริโภคมาก
อย่างเช่น จริงบ้างไม่จริงบ้างเป็นเท็จบ้างเกินจริงบ้าง
เรียกว่าโฆษณาเอาเปรียบอะไรกับผู้บริโภคได้เนี่ยก็ทำทุกอย่าง
สำหรับขั้นตอนการฟ้องร้องแบบกลุ่มก็จะสามารถเริ่มดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมได้ภายในเดือนหน้า
โดยผู้เสียหายคนอื่นๆก็สามารถเข้ามาร่วมสมทบฟ้องร้องเพิ่มเติมได้อีกค่ะ